แรกนะคะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญเมื่อเช้านี้ค่ะ
เป็นงานบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะให้กับศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับอาต้อยเศรษฐา
ค่ะ วันนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย วันการจากไปของอาต้อยพอดีเลยค่ะ
ภาพล่าสุดนะคะคุณผู้ชมนี่คือภาพที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะได้มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศทำบุญที่สาราสิบหก
วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนั่นเองค่ะ
ก็ตามภาพนะคะคุณผู้ชมก็จะมีลูกสาวคุณอีฟพุทธธิดาค่ะ
พร้อมด้วยครอบครัวนะคะแล้วก็ญาติมิตรเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ต้องบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโอ้โหศิลปินไปร่วมงานเยอะมากจริงค่ะ
อาแอดสมบัติค่ะอามีพิสมัยนะคะอาจิ๋มมยุรชัด
อากรอบสุขนะคะอาดวงดาวแม่ก้อยทาริการวมไปถึงคุณเป๊บนพสิทธิ์นะคะ
แล้วต้องบอกว่าแน่นสารากันเลยค่ะ
โดยพิธีในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ สิบโมงเช้ามีพระสงฆ์สิบรูปค่ะ มาทำพิธีทางศาสนาตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ
และหลังจากที่ทำพิธีเสร็จนะคะก็มีการเจริญพุทธมนต์พร้อมกับถวายภัตตาหารแล้วก็มีการรดกรวดน้ำด้วยนะคะตามความเชื่อนั่นเอง
ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วคุณอีฟก็ได้มาเปิดเผยความรู้สึกนะคะว่าการจากไปของอาต้อยเศรษฐา
ซึ่งเป็นคุณพ่อเนี่ยค่ะเร็วมากจริงๆค่ะที่ผ่านมาค่ะได้กำลังใจดีๆจากครอบครัวค่ะแล้วก็ญาติๆค่ะ
โดยวันพระราชทานเพลิงศพก็จะมีการเปิดผลงานต่างของอาต้อย
รวมไปถึงการจัดทำหนังสืออนุสรชีวประวัติของคุณพ่อ
และตอนนี้ก็ดูแลครอบครัวเป็นหลักด้วยค่ะด้านคุณแม่อาเปียกนะคะคุณผู้ชมที่เห็นด้านข้างเนี่ยค่ะ
ว่าตอนนี้นะคะได้กำลังใจดีจากกรยานิมิตรไม่เคยห่างตั้งแต่ลูกสาวเกิดเรื่อง
ยอมรับว่าเป็นคนไม่เคยฝันถึงอาต้อยเลยค่ะยังคิดถึงอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ไม่เหงาค่ะ
นี่นี่ไงหลานรักน้องมีบุญนะคะ

แต่ว่าเขาก็บอกว่าหลังพระราชทานเพลิงเนี่ย
ให้เราเขาเรียกอะไรตัดไม่ให้เขาเป็นห่วงเรา
ก็อาจจะให้เชื่อว่า
เขาไปอยู่ในพบภูมิที่ดีกว่านี้แล้ว
ได้กำลังใจจากกัลยาณมิตรที่ดี
ทุกๆคนที่มากัน ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ที่ ที่เราทำบุญนะคะ
ก็มีมีมากันตลอด
ไม่ฝันเลยไม่เคยฝันถึงพ่อเลย
แต่ว่าเราคิดถึงเขาตลอด

แล้วก็คุณอีฟก็กำลังใจดีเนาะ
ใช่ค่ะ อืมนะคะ ใช่ค่ะ
สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพของอาต้อยเศรษฐานะคะ
ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนค่ะ

คนบันเทิงเนี่ยค่ะไว้อะไรแล้วก็คิดถึงอาต้อยเสมอนะคะ